อย่างที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปว่าผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นวันนี้เนี่ย
เพิ่มขึ้นหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนแล้วก็ในจำนวนนี้นะคะมีสี่สิบสองคน
ที่เป็นคนไทยเดินทางกลับมาจากการไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ประเทศอินโดนีเซีย
ดังนั้นพอกลับมาแล้วเนี่ยแต่ว่าประเทศไทยมีมาตรการที่เข้มข้นแล้วนะคะ
สำหรับไม่ว่าใครก็ตามที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเมื่อมาถึงเมืองไทยปุ๊บ
จะต้องกักตัวสิบสี่วันตามสถานที่ที่ภาครัฐกำหนด
คือต่อไปนี้จะเป็นลักษณะที่ว่าภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน
ก็จะส่งกลับไปที่จังหวัดนั้น
แต่เป็นสถานที่กักตัวที่จังหวัดนั้นเปิดขึ้นมานะคะ

ดังนั้นกลุ่มคนไทยกลุ่มนี้ค่ะที่ป่วยเพิ่มตั้งสี่สิบสองคนเนี่ย
เขาก็จะกระจายไปแต่ละจังหวัดตามภูมิลำเนาของตัวเอง
นายเวียรนันเพ็งจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูนบอกว่า
เมื่อหกเมษายนที่รับคนไทยที่เดินทางกลับมา
จากการไปประกอบพิธีทางศาสนาที่อินโดนีเซีย ยี่สิบหก คน
มาลงเครื่องบินที่สนามบินหัดใหญ่สงขลาแล้วก็คัดกรอง
ในจำนวนยี่สิบหกคนนี้นะคะ
เข้าข่ายที่ต้องตรวจพิสูจน์อย่างละเอียดยี่สิบคน
อีกหกคนปกติดี ยี่สิบคนนี้ก็ต้องส่งตัวอย่างไปตรวจนะคะ
พอตรวจปุ๊บ ติดโควิดสิบเก้า สิบห้าคน ส่วนอีกห้าคนไม่ติด
ทีนี้ค่ะคนที่ตรวจพบว่าป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ก็จะต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สงขลา
วิทยาเขตสตูลสิบสี่คนแต่ว่ามีคนนึงอายุเจ็ดสิบสี่เป็นผู้ชายนะคะ
เขาอายุเยอะก็เลยต้องแยกไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสตูน
ดังนั้นหมายความว่าคุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้สตูนเป็นจังหวัดสีเขียว
เป็นจังหวัดที่ไม่มีผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
พอรับคนไทยที่กลับมาจากอินโดนีเซียแล้วเขามีภูมิลำเนาอยู่สตูน
เขาป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าอะกลายเป็นว่ามีคนติดเชื้อแล้วในพื้นที่จังหวัดสตูนนะคะ
ส่วนที่สงขลาค่ะก็เนี่ยค่ะนำตัวคนที่กลับมาจากอินโดนีเซียไปกักตัว
สงขลาเขาจัดพื้นที่ก็คือสนามกีฬาพรุค้างข่าวอยู่ที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่
จากการตรวจเนี่ยนะคะมีคนติดโควิดสิบเก้า สิบเอ็ดคนเป็นชาวสงขลาสิบคนแต่ว่ามีชาวสตูลคนนึง
ก็ต้องไปพักรักษาตัวต่อที่ศูนย์อภิบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จังหวัดสงขลา อยู่ที่โรงพยาบาลนาหม่อม อำเภอนาหม่อม
ส่วนคนที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ไปที่พื้นที่กักตัวสนามกีฬาพลุค้างคาวนะคะ แยกแบบนี้
ผู้ติดเชื้อทั้งสิบเอ็ดคนเนี่ยค่ะพอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็มีขั้นตอนป้องกันเจ้าหน้าที่บอกว่ารัดกุมมากนะคะไม่ต้องเป็นห่วง
ก็นำรถไปจอดเทียบกับประตูทางเข้าเลยเขาสร้างเป็นอุโมงเลยนะคุณผู้ชมเป็นอุโมงทางเดินเชื่อมต่อไปในอาคารเหมือนกับงวงช้างอะค่ะ
งวงช้างที่เชื่อมเครื่องบินกับอาคารผู้โดยสารเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบ
เก้า ทีมแพทย์และพยาบาลก็ใส่ชุดป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ดูแลผู้ป่วยแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนที่จังหวัดปัตตานี นายไกรสรวิสิตวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีก็บอกว่า จากการตรวจเนี่ยค่ะคนไทยที่กลับมาจากอินโด
นีเซียกลุ่มนี้เนี่ยนะสำหรับในพื้นที่ปัตตานีเนี่ย มีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้า เจ็ดคนจากสิบสามคนค่ะ
คือตอนแรกมีคนเข้าข่ายที่ตรวจพบว่ามีไข้สูงแปดคน
คนนี้ไปตรวจทั้งหมดปรากฏว่าติดโควิดสิบเก้า เจ็ดนะคะ
ก็ไปโรงพยาบาลไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม
อยู่ที่ศูนย์ประสานบริหารงานเขตอุตสาหกรรมอำเภอเมืองปัตตานี
ส่วนคนที่ไม่ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าแต่กลับมาในพื้นที่ตรงนี้เขาก็ต้องกักตัว
ตามพื้นที่ที่จังหวัดปัตตานีกำหนดไว้กักตัวดูอาการสิบสี่วัน
นราธิวาสค่ะ มีคนกลับมาจากอินโดนีเซียกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
แล้วก็เป็นคนที่อยู่ภูมิลำเนาในนราธิวาสเนี่ยนะคะ
เจ็ด คนนะคะ ก็ถูกคัดกรอง มีไข้สูง มีอาการไอ ห้า คน
ก็แยกกักตัว ผลตรวจออกมาติดโควิด สิบเก้า สองคนค่ะ
ก็ต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสนาม
ส่วนอีกสามคนรอผลตรวจยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่ยาลา มีคนไทยกลับจากอินโดนีเซียกลุ่มเดียวกันกลุ่มนี้
แล้วเขามีภูมิลำเนาอยู่ยะลาเนี่ยค่ะแปดคน
ตรวจพบโควิดสิบเก้า เจ็ดคนนะคะ
ก็ส่งตัวผู้ป่วยหกคนไปรักษาที่โรงพยาบาลยะลา
ส่วนอีกคนนึงที่ป่วยก็แยกไปรักษาที่โรงพยาบาลพระยุพราชยหานะคะ
คนที่ไม่ป่วยก็ต้องกักตัวอยู่ดีสิบสี่วันอย่างน้อย
ในพื้นที่ที่จังหวัดยาลาเขากำหนดขึ้นนะคะ
ก็ทำตามขั้นตอนมาตรการในการกักตัว
หลังจากเดินทางมาจากต่างประเทศ ใช่ค่ะ
ส่วนเราที่ไม่ได้เดินทางเข้ามาจากประเทศอื่นเนี่ย
เราอยู่ในบ้านเราเราก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการต่างด้วยนะครับ